ข่าวแรกวันนี้ค่ะเป็นข่าวของความคิดถึงจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แม่ทุมค่ะปฐุมวดีเขามูลคดีนั้นได้เสียชีวิตได้จากพวกเราไปแล้วนะคะ
ก็รวมแล้วหกวันค่ะคู่ชีวิตอย่างคุณพ่อรอง
คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่ายังมีความโศกเศร้าของครอบครัวเขามูลคดีอยู่
โดยเฉพาะพ่อรองนะคะยังคงทำใจไม่ได้
เพราะได้ใช้ชีวิตสามีภรรยาร่วมกันมาห้าสิบสองปี
และตลอดเวลาที่แม่ทุมป่วยนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
พ่อรองค่ะก็จะคอยไปอยู่ข้างตลอดเวลา
โดยเมื่อคืนนี้นะคะเป็นการสวดพระอภิษฐรรม
คุณแม่ปฐุมวดีเขามูลคดีเป็นคืนที่ห้าแล้วค่ะ
หลังเสร็จพิธีนะคะมีหนึ่งโมเมนต์ที่ทำเอาแขกที่อยู่ในงานนะ
รวมไปถึงเหล่าชาวเน็ตที่เห็นต่างต้องน้ำตาไหลกันค่ะ
กับการร้องเพลงคนเดียวในดวงใจของพ่อรอง
ให้กับภรรยาผู้ล่วงลับได้ฟัง
คุณผู้ชมไปฟังบางช่วงบางตอนจากคลิปที่คุณเอสุภาชัย
ได้ถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์ลงไอจีส่วนตัวค่ะ

ต้องบอกว่าร้องเพลงทั้งน้ำตาเลยนะคะสำหรับพ่อรอง
เหล่าชาวเน็ตค่ะต่างก็เข้ามาแสดงความเป็นห่วง

พร้อมกับให้กำลังใจท่านด้วยนะคะ

ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวเขามูลคดีด้วยนะคะ
โดยในวันพรุ่งนี้ค่ะก็จะมีพิธีชาปนกิจในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนค่ะ
บันเทิงไทยรัฐนะคะต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเขามูลคดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ